มันขึ้นชื่อผมกับ เลขบัญชีผม เก่งนะ เก่ง
โอเคเขาขอโทษแล้วที่เติมไม่ได้ปั๊มไม่ได้เด็กปั๊ม แจ้งว่ายังไง แจ้งยังไงนะคะ ก็ก็เอ่อตัวนี้ก็คือเรานั่งนั่งนั่งแจ้งแจ้งไปแล้วเมื่อกี้เราเรา
เป็นเหตุให้ท่านเสียหายต้องการให้ให้มีการลบคลิปดังกล่าวออกเพราะเนื่องจาก
แต่ว่าไง
ห้องคุณโจ๊กใช่ไหม ในสื่อก็บอกว่าพอดีก็เขามาแจ้ง
ก็ขอให้คลิปเนื่องจากมัน มัน เป็นคลิป ที่ อ่า ครับ แล้วก็ เข้ามา มันไม่ เกี่ยว กับกับผู้หญิงไอ้ตำรวจอะไร ก็คือของ ปอเขตเนี่ยลงบันทึกประจำ วันไว้ก่อน เป็นหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวประสานให้คนที่ ถ่ายคลิปมันลบออกจากระบบ
ก็คือคือว่าหนูได้
เราแจ้งความไว้แต่เมื่อวานที่เกิดเหตุแล้วเนาะว่าน้องการบริการที่น้องเขาเป็นเชฟเอ่อเอ่ออยู่ปั๊มน้ำมันเชลเนี่ยเขาก็ได้ไม่ต้อง พอเดินหนีไปเดินหนีไปแล้วทีนี้เขาถามหาแต่คนหนึ่งมาเขาบอกว่าเออน้องยังอยู่ไม่นานอยู่นะเขาก็บอกว่าเอาน้องเติบโตตั้งแต่สิบปีอะเอาพี่ขอคุยกับผู้จัดการน้องได้ไหมมีคนเข้ามาที่อยากถามว่าทำไมลูกค้าเข้าไม่ทำไมน้องไม่ทราบหรอการที่จะมาเอ่อมาอยู่ปั๊มไม่รู้เลยเหรอไม่รู้
เป็นยุคนี้ครับ
คือ น้องฟังนะคะตอน

ก็คือว่าคนที่โพสต์เฟซบุ๊กอะก็อยากจะให้ไปลบ เฟซบุ๊กซะ
แล้วก็คนที่ลงเนี่ยน้องก็ต้องรู้จักที่ไปที่มาก่อน

แล้วก็ณตอนนั้นที่พี่ไปตั้งแต่แรกพี่มีการพูดจากับน้องเขาดีทั้งสองคน
พี่บอกว่าน้องคะเออ เปิดให้พี่หน่อยพี่เปิดไม่เป็น
แต่น้องเขาก็ปฏิเสธพี่ว่าไม่ไม่ไม่เปิดไม่เป็น

เขาบอกว่าเออเออน้องพี่ก็เห็นคิดว่าเขาเป็นเด็กเก่า
ก็บอกเขาไปว่า อืมน้องเออเปิดให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย
บอกไม่ไม่ไม่เปิดไม่เป็นไม่เป็นเขาก็เดินหนีอีกอะ
แล้วทีนี้อยู่ดีเราก็เอ๊ะจะทำยังไงดีวะเนี่ย

คือเราเปิดไม่เป็นนะคะเพราะรถเราไม่เคยใช้รุ่นนี้อะไรเงี้ย
เราไปมาก็คือแบบว่า เราก็เราก็ลำบาก
เกียร์น้ำมันรถมันก็คือสีแดง

แล้วทีนี้โมโหตรงไหนโมโหตรงที่บอกว่า

เราอบรมมาเรากลับดึกเหมือนวันเนี้ยเรากลับดึกเราไปอบรมที่ มีนบุรีมาเราก็เหนื่อย ก็อย่างเงี้ยก็แค่นี้

คือทำไมตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมน้องไม่โทรมาถามพี่ก่อน

แล้วน้องเขาสองคนเด็กปั๊มก็ได้มาไหว้ขอโทษที่พี่โรงพัก
ร้อยเวรเขาก็บอกว่าเออทีหน้าอย่าไปบริการอย่าไปว่าผู้
กับพี่เขาอย่างนี้นะแล้วคุณจะไปไปหมิ่นประมาทเขาไม่ได้
เขาเดือดร้อนมาหาคุณ น้ำมันรถคุณจะหมด

ตั้งแต่คลิปแรกที่พี่คุยกับน้องคะ

อย่างนี้แล้วพี่ทำงานมาเหมือนวันเนี้ย
พี่ก็ไม่รู้ไม่ทราบอะไรเลยมีแต่หัวหน้างานพี่เจ้านายพี่โทรมาคอมเมนต์ที่ว่าอย่างนู้น
พี่ก็ไม่ทราบไม่ทราบเรื่องที่ไปมามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็อยากถามให้รายละเอียดมันไม่ใช่ว่าพี่มาคุยวันนี้ที่ไม่ใช่ว่าพี่ออกมาแก้ข่าว
แต่พี่มีหลักฐานอยู่ข้างโรงพักแต่เมื่อวาน แล้วณวันนี้พี่ก็มาแจ้งความประจำวันไว้ว่า
คนที่แพร่ผ่ายเฟซบุ๊กพี่ออกไปเนี่ยถ้าไม่หยุดลบหรือไม่ทำอะไรพี่ก็จะดำเนินคดีค่ะ
แต่ถ้าจบก็คือจบแค่นี้พี่ก็ไม่มีอะไร เพราะว่าพี่กับน้องเขาที่ปั๊มพี่ก็จบแต่เมื่อวานไปแล้วมันไม่ได้
เขาก็บอกพี่ว่าเออขอโทษด้วยนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเองจะตักเตือนเองอะไรเงี้ย